ก่อนที่คุณอริยาจะพาไปเที่ยวดูผลอะไรสีส้มสวยนะนะ
มาดูเรื่องของการปิดการจราจรสะพานข้ามแยกรัชโยธินกันหน่อยคุณ
โอ้โหเป็นเส้นทางที่คนเดินทางสัญจรกันเยอะมาก

ใช่ เพราะว่าทดลองปิดเนี่ยคือ ยี่สิบสองถึงยี่สิบห้า ก็คือวัน อังคารจนถึงวันศุกร์ ค่ะ
ใช่ครับแต่ทีนี้เขาจะมีการลื้อถอนวันนี้จริงนะ

แต่ปรากฏว่าเขาขอขยายเวลาเป็นทดลองปิดเพิ่ม
เพราะว่าปิด ยี่สิบสองถึงยี่สิบห้า เนี่ยยังได้ข้อมูลไม่หมด
เดี๋ยวลองปิดดูวันหยุดเสาร์อาทิตย์ซะหน่อยสิ

ล่าสุดเนี่ยนะคะผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีก็ลงพื้นที่ไปติดตามสถานการณ์ที่นั่นนะคะ
โดยทางด้านศูนย์ควบคุมและสั่งการจราจร
กองบัญชาการตำรวจนครบานกองบังคับการตำรวจจราจร
ก็เลื่อนกำหนดที่จะลื้อถอนออกไป
เพราะว่ายังเก็บข้อมูลสภาพการจราจรได้ไม่ครบถ้วน
ไม่งั้นป่านี้รื้อกันไปแล้วตั้งแต่แปดโมงนะ

ใช่ค่ะเพราะฉะนั้นไปดูบรรยากาศกันหน่อยนะคะว่าเป็นอย่างไร
ติดตามได้จากคุณเศรษฐาโสรินผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานสดมาจากในพื้นที่บริเวณแยกรัชโยธินค่ะ
สะพานข้ามแยกรัชโยธินที่จะมีกำหนดลื้อถอนในวันนี้นะครับ
ล่าสุดได้มีการยืดเวลาออกไปเป็นวันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายน
ถึงวันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นี้นะครับ
เนื่องจากยังเก็บข้อมูลสภาพการจราจรไม่ครบถ้วน
และจะมีการประชุมสรุปอีกครั้งในวันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายนนี้ครับ
ส่วนสภาพการจราจรบริเวณถนนรัชดาพิเศษทั้งฝั่งขาเข้าและขาออก
มีสภาพการจราจรที่ติดขัดสะสมนะครับ
แต่ยังเคลื่อนตัวตามกันได้ตามสัญญาณไฟจราจรได้ดีครับ
มาปิดบริเวณเชิงทางขึ้นสะพานข้ามแยกรัชโยธินทั้งสองฝั่งครับ
เพื่อที่จะนำเครื่องมือและเจ้าหน้าที่ขึ้นไปปฏิบัติหน้าที่บนสะพาน
ซึ่งได้มีการปิดการจราจรตั้งแต่ในเวลาแปดนาฬิกาที่ผ่านมา
จนกระทั่งจะปิดการจราจรไปถึงเวลาสิบเจ็ดนาฬิกา นะฮะ
ของวันที่ยี่สิบหกถึงวันที่ยี่สิบเก้าพฤศจิกายนนี้นะครับ
ขณะที่นายกมลมหาผลผู้จัดการฝ่ายประชาสัมพันธ์และผู้จัดการฝ่ายการจราจรของบริษัทอิตาเลียนไทยนะครับ
ได้เปิดเผยกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีว่าขณะนี้ได้ทำการเก็บข้อมูลสภาพการจราจร
เกือบที่จะสมบูรณ์แล้วนะครับแต่ยังเหลือข้อมูลสภาพการจราจรในช่วงวันหยุดเสาร์อาทิตย์นี้
แล้วก็การเก็บข้อมูลสภาพการจราจรในช่วงของวันจันทร์ที่จะถึงนี้นะครับ
ซึ่งจะมีการประชุมร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องที่กองบัญชาการขออภัยครับ
จึงจะสามารถสรุปได้อีกครั้งหนึ่งครับ ขณะที่รองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลนะครับ
ได้เปิดเผยว่าทางรัฐบาลได้มีความห่วงใยความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชน
ที่ใช้เส้นทางผ่านสี่แยกรัชโยธินนะครับจึงขอเลื่อนเวลาการปิดสะพานและการรื้อถอน สะพานข้ามแยกรัชโยธินให้ครบถึงจำนวนเจ็ดวันก่อนเพื่อที่จะประมู
ขออภัยครับเพื่อที่จะประเมินร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอีกครั้งหนึ่งทั้งหมดนะครับ และนี่คือสถานการณ์ล่าสุดนะครับ
สำหรับพี่น้องประชาชนที่จะใช้เส้นทางผ่านตรงบริเวณจุดนี้ ควรที่จะศึกษาเส้นทางหลีกเลี่ยงตรงบริเวณจุดนี้นะครับ
ตามที่ทางไทยรัฐทีวีได้มีการเปิดเผยเส้นทางต่างที่จะหลีกเลี่ยงตรงบริเวณจุดนี้
เพื่อที่จะ หลบเลี่ยงการจราจรที่จะติดขัดในช่วงที่มีการลื้อถอนสะพาน
และจะมีการสร้างอุโมงตรงบริเวณจุดนี้นะครับซึ่งจะต้องใช้เวลาอย่างน้อยถึงสองปี นะครับ
จึงจะสามารถใช้งานได้ตามปกตินะครับนี่คือสถานการณ์ล่าสุด
ความเคลื่อนไหวที่จะมีการลื้อถอนสะพานสี่แยกรัชโยธินนะครับ
ผมเศรษฐาโสรินนะครับรายงานจากสะพานข้ามแยกรัชโยธินครับ
ค่ะ ขอบคุณคุณเศรษฐาด้วยนะคะ อืม นะครับ ก็ทดลองปิดตั้งแต่ แปดโมงเช้าถึง ห้าโมงเย็นแล้วครับ
ก็ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจแล้วก็การจราจรเขาแนะนำเส้นทางเลี่ยงเส้นทางหลักต่างด้วย
โทรไปสอบถามได้นะครับที่ศูนย์ควบคุมการสั่งการจราจร
ก็สามารถตรวจสอบได้แต่ธรรมดาคนก็คงหลีกเลี่ยงเส้นทางนั้นอยู่แล้วนะ
แต่ถ้าไปห้างแถวนั้นนะเมเจอร์เซ็นทรัลรัฐพร้าวอะไรเนี่ยก็อาจจะติดหน่อย